มูให้สุดกับมูขั้นเทพ อาจารย์ฮะต้องถามอาจารย์อย่างนี้
ทำไมพวกเราเนี่ยจะเชื่อว่าสงการเป็นวันเปลี่ยนดวงเพราะอะไรฮะ
เรานับปฏิทินตาม หลักที่เรียกว่าจันทรคติ
เรานับถือพุทธศาสนาเรานัดยึดตามว่าพระจันทร์เพล
พระจันทร์ดับ เราจึงยึดหลักว่า เป็นจันทคติ
ว่าจันทรคติในแต่ละปี ดาวอาทิตย์จันทร์ที่สัมพันธ์กับฤดูกาลฤดู
ฤดูการที่ดาวอาทิตย์โคจรยกเข้าสู่ราศีเมษ
ว่า ตรงกับวันที่เท่าไหร่ในในปีนั้น
สงกรานแปลว่าย่างเข้าสู่ ย่างเข้าสู่
หมายถึงว่าอาทิตย่างจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ
ซึ่งเป็นราศีบนสุดของราศีทั้งสิบสองราศี
เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มนับจากราศีเมษ บางปีก็ตรงวันที่สิบสาม
บางปีก็สิบสี่บางปีก็สิบห้าไม่ใช่สิบสามซะเลยทีเดียว
เดือนเมษาหรือว่าสงการของเราทุกๆ
ปีนี้เนี่ยนางสงกรานใครมาครับ
นางอะไรมามันอยู่ก็วันอะไร
วันอะไรเป็นวันมหาสงกรานวันนี้วัน

อาทิตยกจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษ

มโหธรเทวี มโหธรเทวี
นางคนนี้จะได้ชื่อชื่อเนี่ยเหมือนดนตรีไหม
เพราะฉะนั้นมันเป็นปีแห่ง ดนตรีศิลปะ

แต่เรื่องจริงเราดูอย่างบุภเพสันนิวาส
ปกติเนี่ยเราจะต้องเอาละครไปเอาของเกาหลีเข้ามาดู

ลายเป็นว่าบุภเพสันนิวาสตอนนี้จะเอาเป็นรีเมคเนี่ย

แล้วก็ดังกว่าเมืองไทยอีกฮะตอนนี้ที่นู่นอะ
แล้วคุณหนุ่มรู้ไหมมันจะตามมาด้วยอะไรมัน
มันมันไม่ใช่ตามมาด้วยกระแสละครนะ
มันจะมาเสื้อผ้าอาหาร
ขนมท่องเที่ยววัดวังมาหมดเลย

เราอาจจะเห็นประเทศไทยเหมือนเกาหลี
มันไม่ใช่ไม่แน่หรอกมันแน่ซะยิ่งกว่าแช่แป้งอีก
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าในละคร ที่ทำเรื่องย้อนยุคร่วมสมัยเนี่ย
มันมีทั้งเรื่องของอรรถรสในเชิงอารมณ์ของละคร
และมีเรื่องของประเพณีมีเรื่องของอาหาร
แล้วคิดดูเสื้อผ้าแล้วคิดดูประเทศไทย
คนไทยแค่เจ็ดสิบล้านกว่าคน เอาไปรีเมคในจีน
พันสี่ร้อยล้านคน พันสี่ร้อยล้านคน
แล้วไปในลาวไปพม่าไปในเกาหลี
โอ้โหคราวนี้ละเมืองไทยรับไม่ไหวอะ
จากนี้กระแสที่มันจะกลับมาหาเมืองไทยเนี่ยรุนแรงมาก
เพราะฉะนั้นคนไทยต้องเตรียมมือรับให้ดี
เตรียมรับมือเพราะฉะนั้นนางมโหธรเทวีก็แปลว่า
ปีแห่งดนตรีและศิลปะ ที่จะมีความคึกคักและมีกระแสตลอดปี

นางขี่นกยูงนกยูงเป็นสัตว์สวยงาม
แต่ว่า พระกรของนางเนี่ย ถือทั้งจักรและตีศูนย์
พระหัดขวาเนี่ยทรงจักรพระซ้ายถือตีศูนย์
ครับแล้วคือเอาไว้คือจะมีอะไรฮะ ความมีความหมายอะไรไหมฮะ
หัดขวาทรงจักร

องค์นาราย ฮะ องค์พระนารายณ์
ปีสองพันร้อยหกสิบเอ็ดเป็นปีบรมราชาพิเศษ
ในพระกษัตริย์ราชการที่สิบแปลว่าสถาบันพระกษัตริย์
มีความสำคัญกับแผ่นดินไทย
เป็นศูนย์รวมใจถ้ารวมใจคนไทยทั้งชาติ
จะเป็นมหามงคลปีปีหนึ่ง
สองพระหัดซ้ายทรงตีศูนย์
ตีศูนย์เป็นเทพอาวุธของเทพองค์ไหน

ประเทศไทยจะมีฤทธิ์บารมีเดช

ประเทศไทยจะมีความคึกคื้นมีความคึกคัก
วงการบันเทิง จะมาเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นเศรษฐกิจ

เป็นปีที่พระราหูโคจรอยู่ราศีกรกฎ

ถ้าคุณหนุ่มกัญชัยไม่ใช่เป็นดารานักแสดงพิธีกร
ดวงชะตาเมื่อถูกราหูทับมีเกณฑ์เลิกลาอย่าล้างตายป่วย
แต่ถ้าคุณหนุ่มกัญชัยเป็นดารานักแสดงแปลว่า
เปลี่ยนแล้วดีย้ายแล้วรุ่ง
ราหูอยู่ในราศีกรกฎทัพชะตาเป็นจุลจักรแปลรุ่งโรธ
แปลว่าปี

และไอ้ดอกสามหาวที่ทรงทัศน์มานะ
มันเป็นดอกไม้มันเป็นดอกแบบชาวบ้านชาวบ้าน

แปลว่ามันจะยังประโยชน์แก่คนทั้งประเทศเลยนะ
แล้วประชาชนทั่วไปหรือแฟนรายการของเราเนี่ย
ต้องเตรียมรับมือยังไงบ้างกับการเปลี่ยนแปลงเดือนเมษายนนี้

ในปีนี้เราต้องดูว่า
วันเถลิงศกขึ้นจุลศักราชใหม่มันจะมีนะ
วันที่สิบสี่เมษายนเป็นวันมหาสงคราน
วันที่สิบห้าเป็นวันกลางหรือวันเนา
วันที่สิบหก หรือวันที่สามจาก
นับตั้งแต่วันมหาสงกรานเขาเรียกวันเถลิงศกขึ้นจุลศักราชใหม่
แปลว่าวันที่สิบหกเป็นวันขึ้นจุรศักราชใหม่เนี่ยนะ
ส่งผลให้ มีเกณฑ์นาคให้น้ำปีนี้ห้าตัว

ถือว่าดีมากฝนดีตลอดปีเยอะแต่เป็นตัวเลขที่ดี
ปีนี้ใครทำข้าวกล้าการเกษตร สิบส่วนเสียหนึ่งส่วนเท่านั้น

ทีนี้เรามาถึงเรื่องของดวงของเราดีกว่านะครับ

คนอื่นเขาไม่ค่อยได้เขียนมันต้องคำนวณนะอันนี้นะ
เล่มนี้มันจะถูกซุกไว้ตามร้านสะดวกซื้อ
ไม่ค่อยเห็นหรอกมันมีหน้าตาอยู่นิดนึงเนี่ยนะ

ตามดวงราศีเมษ
ตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษาดูดาวแล้วเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่า

มันมีดาวดวงดาวคู่หนึ่งคือดาวเสาร์และดาวอังคารโคจรร่วมกันถึงประมาณเกือบ สองสาม เดือน
เสาถึงภูมิมังระวังเหตุเกิดเพลิงอาเภษไหม้ชิบ
แปลว่า ทั้งหมู่โจรก่อกำเริบทำวุ่นวาย
อังคารกับเสาเป็นคู่บัติเหตุแปลว่าก่อนสงกราน

กราคมอะ เป็นห่วงเวลาที่จะเกิด
เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเลยนะเราเราบันทึกเทปกันเนี่ย
เราบันทึกเทปปลายเดือนมีนานะ

รถคว่ำสิบแปด สิบแปดศพแล้วก็จะมีเพลิงไหม้ต่อไป
จะมีเหตุเพลิงไหม้จะมีเหตุอุบัติเหตุอันนี้น่ากลัวให้คนไทยระวัง
ในการขับเยื่อยาพนะแล้วสงกรานปีนี้
ไปถึงห้า ตุลาคม ราศีธนู ดวงชะตาเหมือนตัวเงินตัวทอง
ฟันทง คือไม่ต้องถามอะไรเลย
ตัวนำพาเงินตัวนำพาทองใครก็อยากได้เหมือนของหอม
เหมือนตัวนำโชคเฮ้ยมาทำกับฉันสิอยู่กับฉันเถอะนะ
อย่าไปทำกับใครเลยเอาเถอะเอาให้ประโยชน์เอาอยากทำอะไรทำ
นี้เลย เหรอแล้วความรักของเขาล่ะ ดาวความรักเนี่ยดูแล้วชัดเจนเลย
ว่า มันจะเป็นเวลาที่ แล้วทิ้ง มันจะเป็นเวลาที่ไม่อยากเอาใครจริงจัง
เกิดอาการเบื่อเหมือนเรียกว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มเองมาสนองงานฆ่า
สองเดือนกว่าข้าเบื่อไปเอาคนใหม่มาไปงี้ทันที
เข้าใจยังใครที่อยู่ราศีธนูไม่ว่าจะหนุ่มหรือสาว
คบกับใครได้ไม่นานก็เบื่อ อืม การงานการเงิน อืมอืม
เงินจะมากขึ้น สมบัติที่มีจะเพิ่มพูนมากขึ้น โอ้โหอืม
งาน หุ้นจะราคาขึ้น งานจะมีมากขึ้นผู้ใหญ่
จะเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริมให้งาน สุขภาพก็จะเป็นโรคบางโรค สุขภาพ
มันจะเรื้อรังเกี่ยวกับกระดูกและฟัน

มังกร ในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีมังกร เกิดอาการเบื่อสุด
เซ็งสุดสุด สุดที่สุดในรอบของชีวิตรอบหนึ่ง อือฮึ
กรานปีนี้เริ่มมีความหวังใหม่แสงสว่างไปจุดประกายในเรือนการงาน
เริ่มเกิดอาการฮึดหนุ่มเคยเกิดอาการเบื่อเซ็งแบบหมดอารมณ์ไหม
บ่อยมากเออแล้วเกิดบางเวลาที่เกิดอาการแบบเฮ้ย
อยากทำมีความสุขที่ได้ทำ มันฮึดขึ้นมา
มันมันปึ๊ดขึ้นมาแล้วมันก็ไปทำแล้วมันก็ลงล็อก อ๋อมันจะลงล็อก
ลงล็อก ที่ผ่านมาบริวารอาจจะแบบ คือคนเกิดราศีมังกรเนี่ยนะ อืม อืมอืม
ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเวลาแห่งการ ชัตดาวน์ อืม
แต่พอผ่านวันที่ยี่สิบหก เมษายนคึกขึ้นมาทันทีเลย ครับ นั่นไง
สุขภาพเป็นไงฮะ ความรักครับ มังกรความรัก แข็งแรงดี
มีความสุขดีสำหรับคนที่มีครอบครัวคนโสดจะมีคนเข้ามาและทำให้ตื่นเต้น
เร้าใจมาก อ๋อเห รอ ก็คือดี ก็คือดี ถูกไหมฮะใช่ ยัง ไม่รู้
หนุ่มตื่นเต้นเล้าใจมากเนี่ยมันตีความยังไง อาจจะปวดใจก็ได้เนาะ
หนังชีวิตเรื่องยาวจ้าไอ้เล้าใจเรื่องสั้นไงมันเรื่องยาวยังไม่รู้
แต่คือช่วงสั้นเนี่ยเล้าใจแน่ สุดๆนั่นไง
การงานการเงินเขาล่ะ การเงิน ที่ผ่านมาเนี่ย
ผลประโยชน์ตอบแทนรายได้มันลดลงเป็นลำดับ แต่พอผ่านหลังจากตุลา
มันเริ่มจะมีความหวังกับการได้มากขึ้น มีโอกาสด้วย มี
ต่อไปราศีกุมฮะ สิบเอ็ดละกุม ราศีกุมเนี่ย
ดาวประจำตัวคือราหู โคจรไปเป็นอริแก่ตัวเอง
ตั้งแต่ประมาณเอาง่ายปลายปีที่แล้วจนรับปีนี้ทั้งปี
เมื่อราหูดาวประจำตัวโคจรเป็นอริกับตัวเองแปลว่า
เป็นช่วงบุกเบิกต่อสู้เริ่มต้นลุกและลุย
เข้าใจไหมคนเกิดราศีกุมทั่วฟ้าเมืองไทย
ต่อสู้ ตั้งแต่ต้นปีสองพันหกสิบ ไม่ใช่ต้นปีสองพันหกสิบเอ็ด ไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีสองพันหกสิบสอง ที่ผ่านมาเหรอหรือว่าไง อือฮึ หกสิบเอ็ด
แปลว่าชาวราศีกุมต้องตนุตัวเอง จรเป็นอริ
ตนุอริ ตีความหมายได้ว่าตัวเอง ต้องดิ้นลนต่อสู้
ตั้งแต่สงกรานปีนี้ไปจนถึงวันที่ห้าตุลาคมแปลว่า
ไอ้ที่เองเหนื่อยต่อสู้ดิ้นรนสำเร็จฟันธง
พอหลังจากเข้าเดือนตุลาคมงานลงล็อกมันจะได้งานล็อตใหญ่
ที่ทำให้ได้เงินก้อนใหญ่
ช่วงประมาณสงกรานเนี่ยจนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยต้องรีบตั้งเป้าหมาย
ตั้งความหวังคือมันชี้อยู่อย่างหนึ่งว่าถ้าคนเกิดราศีกุม
เหนื่อยลำบาก ทุกข์ต้องตั้งเป้าไว้เลยว่าอยากได้เงินเท่าไหร่โทษครับ
แล้วเทวดาฟ้าดินบุญมันจะพาไป
เพราะฉะนั้นก็ขยันทำบุญด้วยแหละ
คืออันนี้ขยันทำหรือไม่ทำไม่รู้อะแต่รู้อย่างว่าไอ้คนเกิดราศีนี้เป็นคนแบบ
คนเกิดราศีกุมมันคือคนไม่ค่อยเชื่ออะไร
เป็นคนรักอิสระเป็นตัวของตัวเองเป็นเอกเทศ
คิดแบบผานคิดแบบแบบเขาเรียกอะไร

แล้วก็คิดแบบแบบแหกคอกจากชาวบ้านเขา

เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่าถ้าตั้งเป้าอะไรเอาไว้
จากสงกรานนี้จนถึงตุลาคมเนี่ยมันจะได้ตามนั้น
สุขภาพก็จะป่วยเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น แบบโรคขี้หมูลาขี้หมาแห้ง
ได้ร้ายกราดรุนแรงแต่น่ารำคาญดาวความรักไม่ชัดเจนว่าจะดีหรือร้าย ความรักความรักความรักความรักของพวกเขา อ้าว
แต่ดวงราศีกุมเนี่ยเหมาะกับการเด็ก
คนเกิดราศีกุมเนี่ย มักจะเป็นคนหัวเถิก
แล้วก็ตาโตแล้วก็มักเป็นคนกำพาพ่อกำพาแม่

เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องความรักเนี่ยคนเกิดราศีกุมเนี่ย
ไม่ค่อยเอามาเป็นสารณะ บางคนเป็นคนสองเพศนะ
ราศีกุมเนี่ยสองเพศอยู่ด้านเป็นคนแปลก
แล้วดวงชะตาเนี่ยมันไม่ค่อยสนใจ
หรือมันไม่ค่อยมีตัวสปาร์คเรื่องความรัก

ราศีกุมเลขแปดราหู อาทิตย์คือเลขหนึ่ง
เลขดาวประจำเรือนตัวเองกับเรือนคู่
มันห่างกันถึงเจ็ดแปลคู่ต้องอายุน้อยกว่าเจ็ดปี

ท้ายแล้วมีนสุดท้ายนะครับ
ราศีมีนดวงชะตาเนี่ย
เมื่อประมาณตุดจีนที่ผ่านมา
จนถึงวันที่สิบสามเมษา
ดวงชะตาค่อยลืมตาอ้าปากได้

เมื่อก่อนตุดจีน หนึ่ง หนึ่งปี

มีนี่คือเรียกว่าไม่ดีเลย

เคาะซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็น
มีแลเห็นที่อันซึ่งจะพึ่งพา
ผู้ใหญ่ที่เคยรักก็นายรัก ไอ้ที่เป็นความหวังก็ไม่สมหวัง
มันผิดหวังมาตลอด แต่ชาวราศีมีนบางคนก็เลยประชด
หนึ่งสามีไทยดีไม่ได้ก็ไปหาสามีฝรั่ง
อยู่เมืองไทยไม่ดีก็ไปอยู่ต่างประเทศ นี่รู้จักเลยหลายคนมาก
แต่พอไปแล้วระยะเวลาประมาณสักกุมภาถึงเมษาเนี่ยดวงดี
แต่พอหลังจากวันที่สิบสี่เมษาจนถึงห้าตุลาคมดวงตกอีกช่วงหนึ่ง
ที่คิดผิดตัดสินใจผิดทำผิด แล้วถามว่า แล้ว ไม่ทำล่ะ
อาจารย์บอกงี้ว่าชาวราศีมีนคิดผิดทำผิดงั้นผมก็ไม่ทำ ไม่รอดครับ
ราหูโคจรเข้าเรือนปุตตะมันจะถูกยั่ว
ยุให้อยากทำครับ

ตั้งแต่ประมาณต้น ปีสองพันหกสิบ ต้นปีสองพันหกสิบเอ็ดคือมกราคม
ไปจนถึงกุมภาพันธ์ปีหกสองราหูจรเข้าพบปุตตะ
มอมเมา อยาก อย่าอยากเด็ดขาด

คือราศีมีนเนี่ยมันจะป่วยเจ็บแล้วก็จะมีอาการไม่ค่อยดี
ในห่วง สงกรานนี้จนถึงห้ากันยายนห้าตุลาคม
ตนุจรเป็นมรณะแก่ชะตาตนตนุจรเป็นมรณะแก่ชะตาตนสิบสองปีมีครั้งหนึ่ง

ระวิภุมะทั้งโสราปัญจะแก่ลักษณะพุทธเก้า

มรณะไงศุกร์เจ็ดอาจารย์เจ้าว่าร้อนนิรันดร์
มันป่วยเจ็บตายทุกกายทุกใจป่วยใจตายมันมัน

คนเกิดพิจิกคนเกิดราศีมีนมันอาพับรักอยู่แล้ว

มันจะพึ่งใครก็ยากไงเคาะซ้ำกรรมซัดวิบัติเป็นมิแลเห็นที่อันซึ่งจะพึ่งพา

อืมอาพับรักอีกนะฮะคือความรักจะไม่ค่อยสมหวังในช่วงนี้
ก็เข้าใจผิดคนเคยรักเคยศรัทธากันก็เข้าใจผิดเนี่ยแกดวงสวย

ชีวิตในห่วงเวลานี้มันจะดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากหกตุลาคมไปแล้ว

การแก้ของมีนแก้ยังไงครับเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกมา
หนึ่งพยายามประคับประคองอยู่แบบพอเพียงถ้าอยู่เมืองไทย
แต่ถ้าเกิดมีโอกาสไปในต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้ให้ไป

แต่ทีนี้ถ้าคนเขาไม่มีเงินคนจนอย่างเงี้ยเขาไม่มีเงินไปต่างประเทศจะทำยังไง
ถ้าคนไม่มีเงิน อยู่ต่างจังหวัด ก็เปลี่ยนห้องนอนเปลี่ยนที่นอน พอไหวไหม

ว่านอนห้องนี้เปลี่ยนมานอนห้องนี้
หรือที่นอนนี้เก่าบริจาคไปซื้อที่นอนบางที่มันไม่ต้องนุ่มมากมานอน
กับพื้นเปลี่ยนห้องนอนใหม่สลับห้องนอนมันอาจจะได้นะ
อาจารย์จรรย์พิกุลเคยบอกว่า ท่านเคยแก้ดวงแบบนี้นะ
ท่านย้ายที่นอนย้ายบ้านเลยนะ
ปีนั้นท่านย้ายบ้านญาติท่านตายไปเจ็ดคน

โหนสี่บดินจรรย์พิกุลบอกคุณรักดวงผมมีเคราะห์
ไปต่างประเทศผมก็ไปผมไปไม่ได้หรอกมีภาระหลายอย่าง
ผมก็เลยย้ายบ้าน ผมก็รอดมาได้
แต่ญาติผมปีนั้นตายไป ห้าหรือเจ็ดคนเนี่ยท่านบอก

แต่มีเคราะห์แค่ห้า ตุลาคมหลังนั้นหมดเคราะห์แล้วนะตุลาจบเลย

สงการนี้เราควรจะไปมูเตรูกันที่ไหนฮะ
ไปสร้างบุญสร้างกุศลนะ ประเพณีสงกรานต์คนไทยก็ต้องกลับบ้านเกิดเมืองนอน
คุณจะเป็นคนเชื้อชาติศาสนาใด ที่อยู่ในเมืองไทยก็มีพุทธเป็นหลักนะ
คริสต์อิสรามพามฮิดูซิก ต่างก็เป็นคนที่เจอวันหยุดพร้อมๆกัน
ถูกต้องไหม ก็หาโอกาสไปสร้างคุณงามความดีตามหลักศาสนาแห่งตน
มันก็มีหลักกระตันยูก็แสดงความกระตันยูต่อพ่อแม่ไปรับประทานอาหารร่วมกัน
เล่าเรื่องแลกเปลี่ยนแล้วถ้าเกิดเป็นประเพณีไทยก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
ขอขมานากรรมอะไรที่เคยถือโทษโกรธเครื่องมีอะไรก็ขอขมาลาโทษ
ซึ่งกันและกันทั้งเรากับเพื่อนบ้านถูกต้องไหม
แล้วก็ไปไหว้พระทำบุญที่วัดใกล้บ้านไปส่งน้ำพระส่งน้ำพุทธรูป

เป็นเรื่องราวของดวง ทั้งสิบสองราศีในเดือนเมษายนนี้หรือว่าวันสงกรานต์ของเรานี่แหละครับ ทั้งสิบสองราศี